ซึ่งสำหรับการแก้ปัญหานะคะในเรื่องของเด็กพลัดหลงหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้มีการทำสายรัดข้อมือเอาไว้แจกนะคะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วย
ในนั้นจะมีการเขียนทั้งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผู้ที่ติดต่อได้
ป้องกันเหตุพลัดหลงค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
ก็ได้บอกนะคะว่าหลังจากที่เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็มีประชาชนเดินทางมาจากทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ซึ่งทางจุดบริการประชาชนพมเพื่อพ่อหลวงก็ได้เตรียมข้าราชการเจ้าหน้าที่
และอาสาสมัครกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พร้อมให้บริการต่างอย่างเต็มที่
อาทิบริการจัดทำป้ายข้อมูลเด็กและผู้สูงอายุคล้องข้อมือ ป้องกันการพลัดหลง
โดยการเขียนชื่อนามสกุลของเด็กและผู้สูงอายุ
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่สามารถติดต่อได้ไว้บนสายรัดข้อมือ

ก็จะได้สามารถติดต่อไปยังผู้ที่ดูแลได้รวดเร็วนะคะ
บริการดูแลเด็กและผู้สูงอายุที่พลัดหลง
บริการรถเข็นนั่งสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ

และบริการเก็บขยะบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวง
โดยเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์
สังกัดกระทรวงพมและเยาวชนจิตอาสาจากสภาเด็กและเยาวชนค่ะ
โดยกระทรวงพมก็ได้ตั้งจุดบริการประชาชนพม.
จุดแรกอยู่ที่พื้นที่บริเวณสนามหลวง
ฝั่งตรงข้ามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร
ส่วนจุดที่สองอยู่บริเวณด้านหน้าวัดราชนัดดารามวรวิหาร

ซึ่งก็จะให้บริการเฉพาะอาหารและเครื่องดื่ม
โดยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนา
เพื่ออำนวยความสะดวกและรองรับประชาชนจำนวนมาก
ที่ได้เดินทางมาร่วมสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช